ช่วงนี้ฝนตกหนักหนักจริง

ที่ขึ้นที่ประเทศเวียดนามนะคุณนะ
แต่ว่าอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ

เส้นทางร่องมรสุมที่มันพาดผ่านบ้านเรา
มันเลยเป็นเส้นทางที่ทำให้ฝนมาบ้านเราเยอะนะครับและมีลมแรงด้วย
เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบหลายจังหวัดอุบลราชธานีภาคอีสาน
นี่ก็อ่วมนะชาวบ้านชุมชนวัดป่าแสนอุดมนะครับ
แล้วก็ชาวชุมชนทั้งสองฝั่งของแม่น้ำมูล
ตอนนี้โอ้โหบอกว่าเดือดร้อนอย่างหนักเลย
ต้องอบพยพขนข้าวขนของขนตัวเอง
ออกมาอยู่ในที่สูงกว่านะครับ

คาดการณ์ว่าระดับน้ำท่วมของแม่น้ำมูล
จะไม่ท่วมสูงเหมือนปีหกห้านะครับ
แต่ว่าชาวชุมชนอยู่ในพื้นที่รุ่มต่ำ
ก็ต้องจำเป็นอพยพไว้ก่อนนะครับ

จากอย่างที่บอกไปทั้งร่องมรสุมและดีเปรชั่น
ที่มันอ่อนกำลังลงแล้วแล้วขึ้นเวียดนาม

ก็ทำให้ฝนตกลงมาหนักในพื้นที่นะครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนทางด้านของพังงา

สำนักงานชมประธานคาดการณ์นะฮะว่าแม่น้ำมูล
อาจจะปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ

ที่ อุบลอยู่นะนะครับ
สำนักงานชนประธานคาดการณ์ว่าแม่น้ำมูล
อาจจะเพิ่มระดับของน้ำสูงขึ้นอีกเล็กน้อย
เนื่องจากขณะนี้ได้มีการจัดการจราจรน้ำในเขื่อน

ที่อยู่ทางด้านเหนือของจังหวัด
ทั้งเขื่อนในสายแม่น้ำมูล

สำหรับเรื่องของการจัดเตรียมเครื่องผลักดันน้ำเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้นำไปเตรียมพร้อมไว้ที่สะพานข้ามแม่น้ำมูล
ที่อำเภอพิบูรมังสาหาร ค่ะ

เนื่องจากการระบายน้ำจากแม่น้ำมูลลงสู่แม่น้ำโขง

ระดับน้ำต่างกันเกือบสองเมตรนะ

มันยังอาจจะเป็นการกีดขวางทางน้ำไหลด้วยซ้ำ
ไปพังงากันหน่อยละกันค่ะอืมนะคะ
ตรงบริเวณวงเวียนน้ำผู้เขาตาปูน
เขตเทศบาลเมืองพังงานี่ฝนตกหนักเลย
ชาวบ้านเนี่ยสัญจรกันลำบากนะคะ
ผู้ประกอบการเหล่าบรรดาโรงแรมรีสอร์ทในพื้นที่
โดยเฉพาะตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่า
ปักทงแดงเตือนห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำกันแล้วนะ

ก็ต้องงดออกจากฝั่งเพราะว่าคลื่นค่อนข้างสูงค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยานะคะประกาศเตือนฉบับที่หกแล้วค่ะ
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วนะคะ
ที่ประเทศเวียดนามก็คาดว่าน่าจะเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมนั่นแหละ
อย่างที่บอกไปเออนะฮะแม้อ่อนกำลังลงแล้ว
แต่ว่าบ้านเราจะได้รับผลกระทบฝนตกทั่วทุกภาคเลย
ถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ

กรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ สี่สิบห้า จังหวัดดังนั้น
เตือนภัยระมัดระวังกันด้วยนะครับ